คนรักเมียแล้วก็ต้องพูดคำนี้เลย

ที่ชอบแกล้งเมียแกล้งเมียกันนะคุณผู้ชมมาเริ่มกันที่บ้านนี้เลย
นักร้องอารมณ์ดีหน้าตามีเอกลักษณ์

คนนี้ขึ้นชื่อเรื่องความฮาและความกวน
เขามักจะส่งข้อความแล้วก็ส่งความฮาต่างเนี่ย
ผ่านทางโซเชียลออกมาให้แฟนคลับได้ยิ้มกันตลอดเลย
ล่าสุดเนี่ยคุณพี่เขาโพสต์แชทที่คุยกับศรีภรรยาคนสวย
ก็เป็นแชทที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นพ่อบ้านไง
พ่อบ้านเป็นไงรักครอบครัวดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี
คุณภรรยาเขาเนี่ยฝากไปช้อปปิ้งนอกบ้านค่ะ
โจ๊กเราก็ไม่บกพร่องนะจัดการเลยค่ะ
ถ่ายภาพมาให้ภรรยาได้เลือกจิ้มของที่ต้องการมาเลย

ภาพแรกก็ส่งมานี่นะเป็นโซนขนมหวานต่างเดี๋ยวนะ
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นขนมที่ภรรยาตามหานะ

ภรรยาบอกว่าถ่ายตรงนมด้วยสิ

ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคุณผู้ชมเป็นพี่โจ๊กเนี่ยคุณจะเดินไปที่เชลฟ์วางนมใช่ไหมปกติ
อันนี้คือสิ่งที่ภรรยาต้องการแบบนั้นนะส่งให้ภรรยาดู

แหวกอกถ่ายนมป้าบเขาหนึ่งที

ที่ภรรยาไม่ให้ถ่ายไข่ หมายถึงว่าถ้าฝากซื้อไข่แล้วแล้วก็ไม่

เป็นเรื่องอื่นหรือเปล่า ไข่ไก่มันแพง
แพงนะฮะเออนะฮะ พ่อบ้านคนแรกก็ขนลุกกันไปแล้วนะคะ สาบานว่าคิดอย่างนี้

ยกให้กับพิธีกรคุณพ่อลูกอ่อนนะฮะ
นี่คุณพ่อลูกหนึ่งพี่กันกะตัดถาวร

อยากจะเพิ่มสีสันให้ชีวิตรักหรือยังไง
พี่กันเขาก็เลยงัดมุกมาแกล้งเมียซะหน่อย
แกงแบบไหนหม้อใหญ่หรือเปล่าไปดูค่ะ
ขอหอมหน่อย บ้าเหรอที่โล่งแจ้งมาหอมแล้วนี่ ขอหอมนิดนึง ไม่เอาไม่หอมที่บ้าน

ขอหอมตั้งนานแล้วพี่เขางก

ว่าหอมอย่าหอม บ้า
ที่สาธารณะใครก็มาหอมกัน พูดเลยไม่
เมียซะกลางอากาศขนาดนี้ เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวจะเจอดีแน่นอนนะคะ
ท้ายกันที่ตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่นคนนี้บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
เรื่องแกล้งเมียแกล้งเมียนี่นะคะเหมือนจะกลัวแต่ก็ขี้แกล้งซะเหลือเกินกับเมียนี่นะคะ
ล่าสุดเล่นใหญ่พี่แจ๊คเขาอัดคลิปประจานเมียออกสื่อเขาใช้คำนี้นะขอประจานมันเลย
ด้วยการแฉพฤติกรรมเมียที่คอยตามดูตามเฝ้าแทบไม่เล็ดลอดสายตาเลย
ฟังหนุ่มแจ๊สเขาบ่นเมียเอ้ยแซวเมียกันหน่อยจ้า ไม่ถามว่าเนี่ยบางที เวลาออกมานั่งหน้าบ้านเนี่ย คืออีเนี่ยเขาจะต้องตามมานั่งด้วยตลอด ทำไมอะ นั่งไม่ได้เหรอ เขาอยากมีเวลาส่วนตัวก็ขยัน ขยันจะมานั่ง ก็ช่วงนี้เห็น FaceTime กับใครทั้งวันทั้งคืนเลย FaceTime กับใคร โทรศัพท์มันก็หยิบไปเช็คดิ FaceTime กับใคร เหมือนทำเหมือนรักกูนะโอ้โห
ตอนกูนั่งใกล้ๆเอาพอขึ้นห้อง จะขอกระหน่ำเอ้าไม่ให้กูทั้งนั้น
สรุปมึงยังไงมึงแนวไหนกับกูแน่ มึงมาพูดมาสิมึงรักกูหรือว่ามึงไง

ถึงของจะแพงแต่เบียร์ถูกเสมอนะคุณผู้ชม เอาจริงพี่แจ๊คที่พี่แจงตามติดขนาดนี้ไปทำอะไรมาเปล่า ทำให้คนสงสัยอะไรหรือเปล่าเขาเลยตามติดแต่เอาจริงๆ เพลินเลย

คิดว่าพี่แจงเขารักแหละอยากจะอยู่
ใกล้นะแต่เวลาขอจัดก็ไม่ให้เขาเนอะ เอาจริงๆ

ตาแจ๊ดคือมีประวัติจริง ใช่ที่ตลกเขาเล่น เดี๋ยวก่อนนะภรรยา
สวยขนาดนี้ยังจะมีประวัติไปวอกแวกอีกเหรอพี่ อืมตลกอืม
เดี๋ยวคุณพูดอย่างนี้เคลียร์เองนะเดี๋ยวบ้านไม่ไม่
ดิฉันรู้จักอยู่บ้านนี้แต่ว่าจริงเขารักกัน

เมียเขาหายไปตาแจ๊ดเป็นคนตามหา

พอก่อนพอหยอกเดี๋ยวบ้านเขาแตกเอา